คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของคดีการฆ่านางสาวทิติมาตั้งวิบูรพาณิชย์
นักอสังหาบริมทรัพย์ชื่อดังหรือว่าไฮโซเชอรี่นั่นเองนะครับ
หลังจากที่ทางตำรวจสามารถจับกลุ่มไนโก้แล้วก็น้องชายได้แล้ว
นายโก้ยอมรับสาภาพส่วนหนึ่งนะครับบอกว่าคนตายก็ด่าทอเขาดูถูกเขา
กระทั่งเขาบันดาลโทษะแล้วก็ใช้ไม้เบสบอลตี
และไม้เบสบอลนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นอาวุธสำคัญนะคุณ
ที่ทางไนโก้บอกว่าคนที่เริ่มจะใช้ไม้เบสบอลตีกันก่อน
ก็คือทางด้านของไฮโซเชอรี่นะครับ
เรื่องนี้เนี่ยทางญาติของนายโก้ยังไม่เชื่อในสิ่งที่
ขออภัยทางญาติของไฮโซเชอรี่ยังไม่เชื่อในสิ่งที่
ไนโก้ให้ปากคำกับตำรวจเพราะว่าทางญาติบอกว่า
คนตายพูดไม่ได้ไฮโซเชอรี่พูดไม่ได้แล้วนะครับ
โก้จะพูดอะไรก็ได้เราก็ยังติดตามประเด็นนี้กันต่อนะครับ
คุณผู้ชมครับถ้าย้อนกลับไปในวันที่นายโก้ให้การรับสาภาพ
ที่สนโชคชัยถึงเรื่องของไม้เบสบอลที่นายโก้ได้บอกว่า
ไม้เบสบอลที่ใช้ในการก่อเหตุนายโก้ไม่ได้เป็นคนซื้อ
ไม่ได้เป็นคนจัดเตรียมส่วนคนซื้อก็คือไฮโซเชอรี่
โดยมีวันหนึ่งที่ทั้งไนโก้และไฮโซเชอรี่ได้เดินตลาดนัด
หัวมุมในย่านเกษตรนวมินแล้วก็ไฮโซเชอรี่ก็ซื้อไม้เบสบอล
ติดไว้หลังรถโดยที่ตอนนั้นไฮโซเชอรี่บอกว่า
เอาไว้ป้องกันตัวแล้วก็จะเอาทิ้งไว้ที่รถนี่แหละ
ส่วนประเด็นเรื่องเจตนาหรือเตรียมการมาก่อนฆ่า
ไนโก้ก็บอกว่าไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน
เป็นการบันดาลโทษะที่ไฮโซเชอรี่ดูถูก
แล้วก็ด่าถึงพ่อถึงแม่นะครับ
แล้วก็นักข่าวก็ถามนะบอกว่าเอ๊ะแล้วซื้อไม้เบสบอลตั้งแต่ตอนแรกทำไม
เขาก็บอกว่าอ๋อก็เนื่องจากไฮโซเชอรี่
จะต้องลงไปดูไซส์งานลงพื้นที่ไปต่างจังหวัดบ่อย
ก็เลยต้องติดเหมือนกับว่าเวลาเดินทางไปต่างจังหวัดด้วยกันนะคะ
ก็ติดไม้เบสบอลเอาไว้ท้ายรถเผื่อเกิดเหตุร้ายอะไรจะได้ป้องกันตัว
แล้วที่ต้องเอาขึ้นมาบนห้องนี้ไนโก้บอกนะ
ด้วยความที่ไฮโซเชอรี่เปลี่ยนรถหลายคัน
ก็เลยต้องมีการย้ายไม้เบสบอลขึ้นมาไว้ที่คอนโด
แต่เรื่องของคำให้การของไนโก้เนี่ยนะครับ

เพราะว่าตอนนี้ตำรวจเองแจ้งข้อหานายโก้
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
แต่ว่าคำให้การของนายโก้คือมันสำคัญให้คุณ
เพราะว่าบางคนบอกเอ๊ะหรือว่าเป็นการเตรียมการไว้ก่อน
หรือว่าจะเป็นฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่ทางศาลจะต้องพิพากษานะครับ
แต่ว่าทางญาติเองก็อย่างที่บอกไป

โก้จะพูดอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับ
แล้วก็ทางญาติบอกว่าจากภาพวงจรปิด

ซึ่งไนโก้และไฮโซเชอรี่ทั้งสองคนเนี่ย

ไม่ได้ถือของติดไม้ติดมือขึ้นมา
โดยเฉพาะไม้เบสบอลและถุงกอล์ฟนะครับ

เดินไปที่รถอยู่ในลิฟต์

กำลังเดินเข้าไปในห้องตรงนี้นะครับ
นายพิพัฒน์ตั้งวิบูรพาณิชย์น้องชายของไฮโซเชอรี่
บอกว่าคำให้การของนายโก้
ถือว่าย้อนแย้งกับหลักฐาน
คือว่านายโก้นะครับได้อ้างว่าเดินลงไป
ไม้เบสบอลและถุงกอล์ฟที่รถ

โดยเรื่องนี้ทางน้องชายของไฮโซเชอรี่

ถุงกอล์ฟที่อยู่ที่หลังรถของพี่สาว

เพราะว่าพี่สาวก็ชอบเล่นกอล์ฟอยู่แล้ว

ท้ายรถคันดังกล่าวที่พี่สาวขับไป
ไม่มีถุงกอล์ฟและไม่มีไม้เบสบอลนะครับ
ส่วนประเด็นการใช้ไม้กอล์ฟหรือว่าไม้เบสบอล

เวลาไปไหนมาไหนของพี่สาวเนี่ยนะครับ
ก็ทางน้องชายบอกว่าพี่สาวจะชอบเอาไปด้วยนั้น

เพราะที่บ้านมีรถหลายคัน

เปลี่ยนติดรถไปกับรถคันไหนเลยนะครับ
ฟังเสียงของน้องชายของไฮโซเชอรี่หน่อยฮะ
ไม่พกแน่นอนครับคืออย่างที่คนร้ายกล่าวอ้างว่าเดินทางไกล
ก็เลยซื้อไว้ป้องกันตัวให้เอาไว้บนรถนะครับ
แล้วแกก็เห็นผมให้สัมภาษณ์ว่าเอาพอมีรถหลายคันก็เลยเอาขึ้นมาเก็บบนบ้าน
การที่ว่ามีรถหลายคันสลับกันทำไมถึงไม่เอาไว้จากรถอีกคันนึงไปรถอีกคันนึง
ผมว่าเป็นข้ออ้างครับคิดว่าโกหกอะครับพูดโกหกอ้างกล่าวอ้างมากกว่า
นี่นะครับทางน้องชายก็เชื่อว่านายโก้กล่าวอ้างนะครับ
แล้วก็ยังบอกว่าเรื่องของการพลั้งมือหรืออารมณ์ชั่ววูบหรือบันดาลโทษะเนี่ยนะครับ
ก็มองประเด็นตรงนี้บอกว่าถ้านายโก้พลั้งมือหรือว่าเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบจริง
พอก่อเหตุแล้วก็ต้องโทรศัพท์แจ้งหรือบอกให้คนมารีบช่วยเหลือพี่สาวของเธอนะครับ
หรือถ้านายโก้จะหลบไปเพื่อตั้งสติและบอกเรื่องทั้งหมดก็ได้
แต่สิ่งที่ไนโก้ทำหลังจากพี่สาวเสียชีวิตก็คือไนโก้เลือกที่จะค้นทรัพย์สินภายในห้อง
แล้วก็เอาของทุกอย่างเพื่อหลบหนีไปนะครับ
และสาเหตุที่นายโก้ต้องให้การกับตำรวจในลักษณะนี้
เพื่อให้พนักงานสอบสวนสนโชคชัย
สรุปสำนวนส่งฟ้องศาลให้เหลือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ซึ่งจะมีโทษเบากว่าพยายามฆ่าหรือฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนนะครับ

คือบอกว่าพอขึ้นมาบนคอนโดแล้วก็มีปากเสียงกัน

หลังแล้วก็รอบนี้คือมีปากเสียงกันรุนแรง
โซเชอรี่หยิบไม้เบสบอลมาจะมาทำร้ายไนโก้

ใช่แล้วก็มีการยื้อยุดมีการดึงกันแย่งกัน
แต่ว่าด้วยกำลังของผู้ชายก็เลยทำให้ไนโก้มีแรงมากกว่า
แล้วสุดท้ายก็ไปตีไฮโซเชอรี่จนทำให้เสียชีวิต
เมื่อวานนี้ฝากขังที่ศาลแล้วนะครับ
ทั้งตัวไนโก้แล้วก็ตัวน้องชายนะฮะ